สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับมาติดตามเรื่องช็อกแฟนบอลเบลเยี่ยมนะครับ
เกมการแข่งขันนะครับเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมาครับ
เตะกันที่สตาร์ทปีแอร์มารอยในเมืองลิวครับ
เบลเยี่ยมนำทัพโดยสตาร์มากมายนะครับเอแดงอาซารัชญาเนียงโกลัน
โรเมลูลูกากูส่วนเวลส์นั้นยังมีการเรดเบลแล้วก็อารอนแรมซี่
ลงสนามเป็นตัวหลักนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เจอกันในพรีเมียร์ลีกบ่อยนะครับ
โดยเฉพาะอาซาลูกากูก็ต้องเจอกับทางอารอนแรมซี่นะครับ
เบลนี้ก็เคยเล่นในหลีกอังกฤษมานะครับ
เบลเยียมเริ่มต้นได้ดีกว่านะครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ นาที สิบสาม จากลูกยิงไกลสุดสวยของรัชญาเนียงโกลันนะครับ
ดูเหมือนจะออกสตาร์ทดีแต่ว่าเวลนั้นเล่นแบบตั้งสติเลยนะครับ
แล้วก็เล่นค่อนข้างละเอียดครับตามตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง นาที สามสิบเอ็ด จากแอชลีย์วิลเลียมกัปตันทีมกองหลังนะครับ
ครึ่งแรกเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
แล้วกลับมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยหนังคนละม้วนนะครับ
เวลส์นั้นเล่นอย่างยอดเยี่ยมทำเพิ่มอีก สอง ประตูจากฮารับซันคานูนาที ห้าสิบห้า แล้วก็แซมโวกตัวสำรองนาที แปดสิบหก ครับ
จบเกมเวลส์นั้นเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง เข้าสู่รอบรองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขานะครับ

หลังจากจบเกมครับแฟนๆทีมชาติเวลส์นะครับก็เฉลิมฉลองความสำเร็จกันอย่างยิ่งใหญ่สนุกสนานครับ
เขาบอกว่าดีใจมากนะครับที่แซงเอาชนะเบลเยี่ยมซึ่งเป็นทีมเต็งไปได้แบบขาดลอย
กลุ่มแฟนบอลของเวลส์ก็ยืนยันว่าก่อนจะเดินทางมาฝรั่งเศส
คาดคิดว่าทีมชาติของพวกเขานั้นจะสามารถผ่านเข้าถึงรอบนี้ได้
ทำให้แฟนๆดูสิครับโอ้โหสุดเหวี่ยงเลยครับ
ประทับใจกับสปิริตของนักเตะ และก็ทีมงานทุกคนนะครับที่ทำงานกันเป็นทีม

แต่พวกเขานั้นก็ยังไม่อยากนึกถึงการคว้าแชมป์เหมือนที่เดนมาร์กเคยทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย
หรือว่าทีมชาติกรีซนะครับเคยทำได้ในปี สองพัน
ก็ยังเหลืออีกสองนัดนะครับและยังต้องเจอบททดสอบจากทีมใหญ่อีก
แต่ไม่ว่าเวลส์นั้นจะจบที่รอบไหนทุกคนพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้
เพราะจริงแล้วก่อนมายูโร สองพันสิบหก ทีมชาติเวลส์ถูกมองว่าเป็นแค่ไม้ประดับ
แต่พวกเขาทำให้หลายทีมในยุโรปรู้แล้วว่าเวลส์นั้นก็เป็นทีมที่ดีเช่นเดียวกันครับ
โปรแกรมในคืนนี้ครับโอ้โห คู่นรกแตกวิกแตกเลยนะครับ
การเจอกันของเยอรมนีจะดวนกับทีมชาติอิตาลีนะครับเวลาตีสอง
เริ่มมาที่ความพร้อมของเยอรมนีกันก่อนครับโยคิมเลิฟจะยึดชุดเดิมจากเกมที่พวกเขานั้น
เอาชนะสโลวาเกีย สามศูนย์ แนวรับยังคงใช้โจชัวคิมมิกดาวรุ่งนะครับลงสนามต่อ
ด้านกลางมีโทมัสมูลเลอร์ซามี่เคดิล่าแล้วก็โทนี่โครส
ส่วนแนวรุกครับประกอบไปด้วยเมซุตโอซิล จูเลียนดักสเลอร์ และมาริโอโกเมสครับ
ทางฝั่งของอันโตนิโอคอนเต้กุญซือของอิตาลีก็มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ดาเนียเล่เดลอสซี่และอันโตนิโอคันเดร่า ก็ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะลงสนามในเกมนี้ได้นะครับ
แต่จุดแข็งของอิตาลีก็คือเกมรับครับ

เต้มั่นใจนะครับว่าแม้ศักยภาพของทีมนั้นอาจจะเป็นรอง

เชื่อว่าเกมรับที่เป็นจุดแข็งจะสามารถรับมือกับนักเตะแนวรุกของเยอรมนีได้อย่างแน่นอน

ทุกรายการ อิตาลีทำได้ดีกว่านะครับ
ชนะได้ถึงสิบสี่นัดเสมอเก้าและเยอรมนีนั้นชนะได้แค่เจ็ด
แต่ว่าเกมล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมช่วงต้นปีนี้
เป็นเกมกระชับมิตรเยอรมนีถล่มอิตาลีไปถึง สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ
วัดกันที่ความเหนียวหนึบของผู้รักษาประตูดีกว่า
เกมนี้น่าจะใช้ความแน่นอนจากการออกบอลของสองคนนี้ก่อนเลยครับ
ยังไม่เสียประตูให้กับทีมใดเลยขณะที่
แม้จะแพ้ในเกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มก็เพราะผ่อนเกมลงสำหรับเกมในรอบน็อกเอาท์โดยที่บุฟฟอนก็ไม่ลงสนามในเกมนั้นนะครับ
นอยเออร์กับทางบุฟฟอลลงเล่นนะครับดูนะครับสี่กับสามจำนวนการเซฟบุฟฟอลเซฟเยอะกว่านะครับ
เซฟแปด รอยเออร์เซฟหก เปอร์เซ็นต์การเซฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ
ขณะที่บุฟฟอลนั้นปัดได้ สาม ครั้ง แล้วก็การรับเข้าซองนั้นมาริเออร์รับไป หก นะครับ
บุฟฟอลรับไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์การ ออกบอลนะครับที่แม่นยำเนี่ยแปดสิบสองต่อเจ็ดสิบหกนะครับ
เออร์นั้นเป็นผู้สาประตูที่ฟอร์มแรงตอนนี้สำหรับเกมบุกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถนะครับติดตามแล้วก็ทายผล
โดยการส่งปรายศนียบัตรมาทายกันว่าใครจะเป็นแชมป์ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่สิบ ล้านบาท
ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับคือก่อนนัดชิง หนึ่ง วัน และก็ต้องส่งก่อนภายในเวลา หก โมงเย็นครับ